อสบอกจริงจังถึงขั้นอยากจะแต่งงานเลย
แต่ที่ยังไม่ไปสู่ขอฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะเพราะว่าอยากจะทำงานให้มั่นคงกว่านี้ก่อน
ส่วนไปเจอจิ๊บมาจิ๊บบอกว่าไม่เร่งรัดค่ะคุณพี่
พี่รอได้นะจ๊ะจะแต่งเมื่อไหร่ก็ว่ากันตามนั้นแล้วกัน
แต่พอเราถามถึงเรื่องความเซ็กซี่ช่วงนี้ซัมเมอร์ใช่ไหม
อยากจะมีถ่ายเซ็กซี่บิกินี่อีกรอบแล้วหรือเปล่า
จิ๊บกรี๊ดแตกเลยนะแล้วก็บอกเหตุผลลับกับเรามาด้วยค่ะ
ฟังแล้วบอกเลยว่าโอ๊ยตายอะไรจะขนาดนั้นไปฟังเหตุผลของจิ๊บปกฉัดหน่อยค่ะ
คุยกันไว้ว่าแบบเออเดี๋ยวสักแบบพี่บอสสามสิบแล้วค่อยมาคุยกันอีกทีว่ายังไงดีอะไร
ก็คืออยู่กันแบบนี้เรามีความสุขกันแล้วอะไรอย่างนี้ก็เป็นเวลาที่เหมือนกับว่าไปสร้างรากฐาน
ซี่จะมีไหมคะเชียร์มาหลายปีแล้วเนี่ย โอ๊ย
เดี๋ยวดูค่ะดูเป็นจ๊อปไปนะคะ
ตอนนี้จิ๊บมาแบบเหมือนกับว่า ลดน้ำหนักอยู่ จะตอบยังไงดีตอบตรงก็ได้ลดน้ำหนักอยู่
ก็เลยยังไม่กล้ารับงานแบบนี้เพราะมันก็ยังไม่ค่อยเฟิร์มมากเนาะ
มีข่าวถึงขนาดอ้วนจนคนคิดว่าท้องอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็ลดอยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็น
แต่ดูแบบนี้เขาก็ไม่ได้อ้วนนะสวยสมส่วนดี
ก็หวังว่าจะได้เห็นเซ็กซี่บิกินี่เร็วนี้นะคะจิ๊บปกฉัตร